ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุสลดนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปทำบุญในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี

ชนกับสลิงลากรถบัตรในพื้นที่สุพรรณบุรี
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพด้วยกัน
อีกมุมหนึ่งในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึง

ส่วนภาพที่เห็นนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เสียชีวิตคาที่เนี่ยสองศพเลยนะคะ
ค่ะเป็นบริเวณถนนสายสามสี่ศูนย์แยกสามโก้ค่ะ
ทางเข้าโรงพยาบาลศรีประจันทร์ในจังหวัดสุพรรณบุรี

มีรถบรรทุกหกล้อขับตัดถนนผ่านแยกไป
มีรถบัสตามมาห่างและช่องว่างตรงนั้นนะคะ
เป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่เขาขับฝ่าไป
แล้วไปโดนกับสลิงที่ลากรถระหว่างสองคัน

ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะสามศพเขามาทั้งหมดด้วยกันเนี่ยห้าสิบคัน
คันที่เหลือเนี่ยสามารถเบรกได้ทันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ตำรวจสภศรีประจันทร์พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกัน
กู้ภัยสุพรรณบุรีก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

คือนายรณชัยวงศุดินอายุยี่สิบปี
นายวรากรอินทราจรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
และนายอภิรักษ์โพรื่นอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ทั้งสามศพมีบาดแผลถูกสายสลิงบาด

หรือว่าศีรษะกระแทกพื้นจนเสียชีวิต
ไปสอบสวนทราบว่าผู้ขี่รถจักรยานยนต์กลุ่มนี้ค่ะ

นำของไปทำบุญร่วมบริจาคสิ่งของ
แล้วก็เงินช่วยเหลือที่วัดกลางชูศรีเจริญ

วัดกลางชูศรีเจริญสุขในอำเภอบางระจันที่สิงห์บุรี
หลังทำบุญเสร็จก็แยกย้ายกันค่ะ
กลุ่มที่เกิดเหตุก็ขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีรถบัตรซึ่งแก๊สหมด

รถหกล้อให้ลากไปเติมแก๊สที่ปั๊ม
ก็มีการใช้สลิงผูกโยงรถสองคัน

เห็นไหมคะมีเส้นตรงกลางสีแดงนั่นแหละผูกกันอยู่
กลุ่มรถจักรยานยนต์มองไม่เห็นนะคะ
สลิงเนี้ยค่ะก็เลยพุ่งไปชนสลิงจนเกี่ยว
แล้วก็เสียหลักล้มลงไปสามคัน
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุนะคะ
แล้วก็มาติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ซึ่งแม่ของนายอภิรักษ์โพรื่นผู้เสียชีวิต
นิมนต์พระมาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณบริเวณจุดเกิดเหตุ
ขณะที่พระทำพิธีเนี่ยผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา

รู้สึกเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกชายไปจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
ขณะที่ครอบครัวของนายวรากรอินทรจรค่ะ
ผู้เสียชีวิตอีกศพก็ถูกนำกลับไป
นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคงคา
ในตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่นนทบุรี
ซึ่งเมื่อคืนวานเนี่ยก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก

มีการโพสต์ภาพแล้วก็แสดงความคิดเห็น
กับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่เดินทางไปทำบุญ
โดยมีภาพวัยรุ่นคนหนึ่งยกถังพลาสติกดื่มน้ำสีชา
สีชาชาค่ะเนี่ยตามเห็นเนี่ยนะตามภาพที่เห็นนี้เบลอๆไว้ให้ดูด้วยนะคะ
มีข้อความระบุว่าทำบาปมาตลอดทางเพื่อไปทำบุญ
ขากลับทำบาปต่อคิดสิคิดมันจะได้บุญไหม
อีกข้อความบางข้อความก็บอกว่า
ยีซี่เซินเจิ้นกับน้ำกระท่อมเข้ากันจริงๆ
บางคนก็บอกว่าแค่ชาลิปตันนั่นแหละอย่าไปคิดมาก
แล้วก็มีการแชร์คลิปภาพกลุ่มวัยรุ่นในขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งกันบนถนน
นี่นะคะเนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะ

ขยะสายบุญตอนนี้ถึงวัดกันหรือยัง
ชาวบ้านอวยพรให้ตลอดทาง
ตำรวจยังไม่ทำหน้าที่ที่ควรจะทำอีกเหรอ
อันนี้ค่ะเป็นบางช่วงบางตอนที่ในโลกโซเชียล
เขามีการมองกันอีกมุมหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ก็แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ให้กำลังใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ